ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทางฝั่งแดนมังกรค่ะ
ก็มีหนุ่มสาวฝั่งจีนสมัครเป็นแฟนคลับนับพันคนเลยนะคุณ
แล้วก็เคยสร้างปรากฏการณ์สนามบินแตก
ไม่แพ้ศิลปินเกาหลีที่มาเมืองไทยเลยคุณผู้ชมค่ะ

แม้ช่วงหลังผลงานของเจ้าตัวในประเทศจีนนะคะจะซาลงไปบ้าง
แต่ว่านุ่มโอ้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนเหนียวแน่นจริงนะคะ
เรียกร้องค่ะให้หนุ่มโอมาริโอเนี่ยจัดแฟนมิติ้งให้กับพวกเขาด้วย
รอบนี้ค่ะเมริโอนะก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงค่ะ
ก็ตบปากรับคำอาตีอาหมวย

แต่ว่าก็จะไม่ได้มีงานแบบใหญ่แบบเป็นหนังหรืออะไรอย่างนี้นานแล้วครับ
ก็ยังเหนียวแน่นนะครับอย่างผมไปไหนก็อาจจะมีคนจีนจำโม่ได้อะไรอย่างนี้
เวลาโอ้ไปเที่ยวไปเดินไปเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้
ก็จะเจอคนจีนตลอดที่เขาแบบจำโอ้ได้อะไรอย่างนี้

พอผมได้ยินคำนี้ผมรู้เลยว่าคนจีนแน่นอน
จัด fan meet ครั้งนี้ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม เอ่อ
ก็อาจจะเป็นเพลงครับกำลังเตรียมเพลงอยู่พยายาม
ถ้าสามารถร้องจีนได้ก็จะพยายามครับ

ไม่มี แต่ว่าจะพยายามหาอะไรอย่างนี้
แต่เราก็เคยฟังเพลงจีนอย่างแม่ฟังอะไรอย่างนี้
คือถ้าเอาเพลงของแม่ไปร้องก็อาจจะเก่าไปอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวคงหาใหม่หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพลงสากลอะไรอย่างนี้ครับ

ผมก็ต้องดูตัวเองด้วยครับว่าร้องได้เปล่า

ถ้าร้องเพลงจีนไม่ได้ก็เอาเพลงสากลไปนะคะ
แต่ว่าผลงานเนี่ยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ

มีแต่ผลงานเล็กไม่ได้ห่างหายไปไหนนะจ๊ะ

ว่าคุณมาริโอเนี่ยดังมากที่เมืองจีนนะคะ
วันนั้นที่ฉันไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับงู
แล้วเป็นไงรู้ไหมเจอมาริโอปล่อยมือแฟนแบบนี้เลย

คือต้องบอกว่ามาริโอเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไปมีผลงานใหญ่ในแดนมังกร
แล้วก็ได้ใจชาวอาตีอมวยกันไปนะคะตอนนี้ก็เลยมีแฟนคลับติดตามผลงานอยู่เรื่อย
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีผลงานใหญ่ในตอนนี้ให้ได้ติดตามกันในแดนมังกร
แต่ว่าแฟนคลับก็ยังคงรักแล้วก็เหนียวแน่นอยู่กับมาริโอ
มา มาโยของเราอยู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามผลงานของหนุ่มโอ้กันต่อไปนะคะ